กลับมาในช่วงนี้ดูเรื่องนี้กันหน่อยน่าเห็นใจจริงคุณผู้ชมค่ะ
เราเราท่านท่านอาจจะเคยเจอประสบการณ์นี้เวลาเดี๋ยวนี้ไปทำธุรกรรมที่ธนาคารเนี่ย
จากทำธุรกรรมเสร็จแล้วเนี่ยพนักงานแบงก์ก็อาจจะชวนท่านทำประกัน
ซื้อประกันอะไรทำนองนี้นะคะอันนี้เป็นเบื้องหลังที่อดีตพนักงานธนาคารคนหนึ่งเนี่ย
เขาออกมาโพสต์ถึงความอึดอัดคับข้องใจจนสุดท้ายเนี่ย
ทำให้เธอตัดสินใจลาออกจากการเป็นพนักงานธนาคาร
ทั้งที่เธอบอกว่างานนี้เนี่ยตำแหน่งก็ดีสวัสดิการดีรายได้ดี
เพื่อนร่วมงานดีแต่ว่าไม่ไหวจริงนะคือสุขภาพจิตของเธอย่ำแย่
ครับเนี่ยค่ะเพราะว่าเธอบอกว่าธนาคารเนี่ย
บีบให้เธอต้องทำยอดขายประกันเป้าหมายเธอบอกว่ามหาโหด
อันนี้เธอโพสต์ไว้นะคะเป้าหมายมหาโหดเลยถ้าขายไม่ได้
ก็ต้องควักเงินของตัวเองซื้อค่ะเธอบอกว่าทุกวันนี้ไม่ใช่พนักงานขายค่ะ
เป็นพนักงานซื้อโอ้โหพอฟังอย่างนี้แล้วก็เครียดเลยนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงจริงนี่ก็อึดอัดใจแทนเลยนะคะล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับคุณปอค่ะ
คนที่โพสต์นี่แหละค่ะเป็นอดีตพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่ง
บอกว่าทำมาสี่ห้าปีแล้วค่ะตอนแรกแรกเนี่ย
ก็ขายได้ตามเป้านะคะประกันเนี่ยแต่ว่าพักหลัง
หัวหน้างานให้ทำยอดเป็นเป้าหมายใหม่ซึ่งยอดสูงมาก
แล้วเธอก็ต้องหาลูกค้ารายใหม่ไปเรื่อยค่ะหาอย่างต่อเนื่อง
แล้วถ้าขายไม่ได้จริงก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวให้ช่วยกันซื้อหน่อย
ตัวเธอเองก็ต้องซื้อเองด้วยจะได้ทำยอดได้ค่ะ มันรับไม่ได้ปอถึงต้องลาออก
เพื่อเพื่อเป็นการหาทางออกให้ตัวเองว่าคือเพราะเพราะไม่งั้นมันมีครั้งที่หนึ่งมันก็จะมีครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ตามมามันมันวนลูปเดิมมันไม่จบไม่สิ้นปอคิดว่ามันมันไม่ควรเป็นแบบนี้ปอก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะลาออกคือจริงๆทุกคนรับรู้แหละว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่บางคนเขาแบบว่าเออเขามีภาระอยู่นะเขาลาออกไม่ได้

แต่ว่าปอไม่ไหวแล้วมันไม่ยุติธรรม
มันไม่ make sense มันเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้อง

แต่ว่าอันนี้ปออธิบายให้เห็นภาพปอไม่ชอบวิธีการ

สิ่งที่ปอไม่โอเคแล้วที่ที่มันเป็นข่าวอยู่นะตอนนี้
คือปออยากให้ภาพรวมอะค่ะตั้งแต่ผู้ใหญ่ไล่ลงมา
คือมาดูภาพจริงว่ารายงานที่รายงานขึ้นไป
ตั้งแต่ระดับล่างเนี่ยมันมันคือเรื่องจริงไหมอะค่ะ

ประเด็นนี้ก็สร้างความอึดอัดให้กับลูกค้าด้วยเหมือนกันนะคะ
ทั้งคนที่เป็นพนักงานขายทั้งคนที่เป็นลูกค้า
เจอสถานการณ์แบบนี้ก็อึดอัดนะคะ

อนุญาตให้ธนาคารต่างขายประกันผ่านสาขาได้นะคะ
แต่ว่าเขาห้ามขายพ่วงกับสินเชื่อห้ามบังคับขายประกัน
ลูกค้าจะซื้อให้เขาตัดสินใจซื้อเอง
แล้วก็ต้องมีการแยกโต๊ะขายประกันออกจากเคาน์เตอร์รับฝากถอนด้วย
จะมาแบบฝากถอนเสร็จขายประกันต่ออย่างนี้ไม่ได้
อันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์การขายประกันของธนาคาร

ล่าสุดค่ะทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาออกหนังสือชี้แจงแล้วนะคะ
บอกว่าธนาคารทราบเรื่องแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วธนาคารก็บอกว่าตระหนักว่าทรัพยากร
เป็นพนักงานเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า
และทางธนาคารก็มีนโยบายในการบริหารทรัพยากรบุคคลอย่างเหมาะสม
รวมถึงให้ความสำคัญในการดูแลสภาพแวดล้อมการทำงานของพนักงานมาโดยตลอดค่ะ

ฉันก็ตามเรื่องนี้อยู่เธอบอกว่าการโพสต์การลาออกของเธอ
อยากจะให้เป็นการลาออกที่มีค่านะคะก็เลยตัดสินใจโพสต์เรื่องนี้ค่ะ